เยือนของเชียงรายยูไนเต็ดบีจี
แชมป์ลีกปีที่แล้วนะครับส่วนเชียงรายเนี่ยเป็นแชมป์เอฟเอครับ
นาทียี่สิบแปดเป็นทางฝั่งของทีมเยือนขึ้นนำก่อนครับ
จากฟิลิเป้อาโมริมสกัดบอลกันไม่ขาดไปเข้าทางนะครับ
แล้วก็มียิงฉลับลูกนี้จากพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับ
ก็ช่วงที่เหลือเนี่ยเป็นว่าไม่มีสกอร์เพิ่มครับ
เชียงรายก็เหนียวเหลือเกินนะครับส่วนบีจีเนี่ยก็อาจจะเร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ก็ทำให้เป็นสามแต้มของทีมเยือนบีจีแพ้เป็นนัดแรกของซีซั่น
มีเจ็ดแต้มอยู่อันดับแปดส่วนเชียงรายมีสิบเอ็ดคะแนนขึ้นมาอยู่ที่สองครับ
บุรีรำยูเนเต็ดกันบ้าง เล่นที่เขากระโดงสเตเดียมครับ
เจอกับทางสมุทรปราการซิตี้ นาทีสามสิบสองพีระดลครับกึ่งยิงกึ่งผ่านไป
จากลูกฟรีคิกบอลไปโดนแขนชายวัฒน์ศรีนาวงในกรอบเขตโทษ
ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นลูกจุดโทษดูนะครับ ภาพช้าค่อนข้างชัดเจน
แขนเนี่ยดูไว้เป็นธรรมชาตินะครับในจังหวะที่โดน ลูกฟุตบอลจังหวะนี้
ผู้ตัดสินก็ตัดสินได้ถูกต้องนะครับแล้วเป็นจุดโทษซามูเอลโรซ่า
เลือกยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับนาทีสามสิบสี่ จากนั้น ทีมเยือนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
ซัดเต็มข้อ นาที สี่สิบสามเนี่ยแหละครับสุพนันจ่ายให้กับเอเรียนโดกอนซาก้า
แล้วก็ครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบเก้าจากบอลทุ่มจังหวะนี้ นฤบดินทุ่มไปนะครับ
แล้วโรซ่าไขว้มาเข้าทางของสุพนัทเหมือนตาตัวสำรองลงมาเป็นทีเด็ดเลยครับ
ยิง สองหนึ่ง ครับ สามแต้มของบุรีรัมย์ เก็บเพิ่มเป็น สิบสาม คะแนนยึดจ่าฝูงต่อ
ส่วนเขี้ยวสมุทรแพ้สองเกมติดมีแปดคะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับหก
ผลอีกสองคู่ที่เหลือขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับนครราชศรีมาหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็แบงคอกยูเนเต็ดเอาชนะประจวบไป สองหนึ่ง วันนี้ สอง คู่ หกโมงเย็นนะครับ
สุพรรณบุรีพบกับราชบุรีแล้วก็หนึ่งทุ่มเชียงใหม่ยูเนเต็ดพบกับการท่าเรือ